ไปดูต่อกันที่สองหนุ่มกันบ้างดีกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นแฟชั่นแบบไอคอนในยุคนึงเลยนะคะ
สมัยก่อนต้องเสื้อเอวลอยไม่ใช่ผู้หญิงนะคะผู้ชายค่ะ
พี่ลิฟพี่ออยนี่แหละอย่างที่บอกไปรมบจอยรมบจอยเอ้ย
แต่ฟังปุ๊บหลายคนก็อารมณ์ดีกันทั้งนั้นเลยนะคะยุค
ศูนย์ ใครโตมาต้องร้องได้ทุกคนนะคะ
ทั้งคู่ค่ะก็มาเมาส์มอยกันหน่อยถึงอดีตวันสมัยแฟชั่น
เสื้อเอวกิวกางเกงรัดติ้วมาแรงนะคะ
รวมไปถึงรวบตึงเรื่องลูกสาวของทั้งคู่ด้วย
จะได้มาเจอกันบ้างหรือเปล่าหรือว่าจะได้เข้าวงการบันเทิงไหม

แต่งทีไรกล้องเกงรัดตลอดเลย

ชอบบรรยากาศการร้องเพลงอยู่แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปเมื่อตอนเป็นนักร้องครับ
ก็ระหว่างการแสดงกับร้องเพลงก็ยังชอบการร้องเพลงมากกว่า
น้องลูกก็เป็นเพื่อนกันไหมคะได้เจอกันบ้างไหมเอ่ย
ก็ยังตอนนี้ยังเล่นไม่เหมือนกันอยู่ตอนนี้แบบค่อนข้างห่าง
แต่ผมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวโตทันกัน